เรื่องนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำค่ะ
กู้ภัยจับกู้ภัยปลอมหรือกู้ภัยเถื่อน
แล้วโอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยน้องคิง
กู้ภัยตัวจริงเขาเห็นรถกู้ภัยของมูลนิธิแห่งหนึ่งนะคะ
ติดลำโพงเอาไว้ประกาศเสียงตามสายเรียรายเงินรับบริจาคครับ
กู้ภัยจริงเขาเห็นแล้วเขารู้สึกแปลก
ว่าเอ๊ะทำแบบนี้มันขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่ามันดูแปลกนะ
แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
วันนี้ผมก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันครับ ผมตามตัวจนเจอนะครับ แล้วผมก็ขวางรถพวกเขาไว้นะครับ เดี๋ยวผมได้โทรแจ้งสายตรวจของเวลาดออกมา ที่เกิดเหตุแล้วนะครับ ไม่ต้องคุยโรงพักครับ สายตรวจเขาออกมาแล้วครับ ผมโทรแจ้งร้อยเวรเรียบร้อย คุณรออยู่นี่แหละครับ ไม่ต้องไปไหน อยู่เฉยๆแล้วไอ้สองตัวในรถออกมาด้วยสองตัวออกมา ที่อะไรก็ไม่รู้ครับบ้าบอ
นี่ค่ะคือกู้ภัยตัวจริงเขาทนไม่ไหว
งั้นมันจะเสื่อมเสียชื่อเสียงคนที่เขากู้ภัยเป็นจิตอาสาใช่ไหมคะ
หน่วยกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรำขับรถไล่ตามเลยค่ะ
แล้วก็มาขวางรถกระบะต้องสงสัยที่เป็นมูลนิธิเถื่อน

เพราะว่าได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะคะ
ว่าน่าจะเป็นมูลนิธิหรือกู้ภัยปลอมแน่เลย

เพื่อให้ไปช่วยเหลือเด็กกำพร้า
คือเป็นลักษณะของรถกระบะค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ประกาศเสียงผ่านลำโพง

กู้ภัยตัวจริงเห็นพอดีต่อหน้าต่อตาเลย พวกนี้

ผู้ชายต้องสงสัยก็คือมีอยู่สามคนนะคะ
แต่ในคลิปจะเห็นหน้าเต็มคน นึงเนาะ ชี้ให้รู้ว่าเป็นมูลนิธิ ใช่ครับ

ขออนุญาตจากผู้นำท้องถิ่น
ขออนุญาตทางอำเภอห้วยราช
ขออนุญาตแล้วเขาบอกแบบนี้นะ สุดท้ายตำรวจเชิญตัว
สาม คนนี้ให้ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก ขอตรวจสอบหลักฐาน ปรากฏว่ามีใบประกาศนะคะ

มาจากมูลนิธิพิทักษ์คุณธรรม

เขตทุ่งครุกรุงเทพ

จากที่ว่าการอำเภอห้วยราช

เรียรายเงินตั้งแต่วันที่สิบ

มีบัตรประจำตัว

เดี๋ยวขอตรวจสอบย้อนไปที่
ประหลัดอาวุโสอำเภอห้วยราชหน่อย

คือเอกสารที่ผู้ชายสามคนนี้นำมาแสดง
มันเป็นเพียงเอกสารรับทราบ

ยื่นเรื่องขออนุญาต

คือปกติเนี่ยคนที่ยื่นเรื่องขออนุญาต
ก็ต้องมารอฟังว่าจะอนุญาตหรือเปล่า
ต้องได้ใบ อนุญาตมาก่อนใช่
ต้องรอใบอนุญาตในวันถัดไปค่ะ
ไม่ได้อนุญาตนะครับตามหนังสือเนี่ยเช็คแล้วตามที่หนังสือพี่ว่าอ้างว่าพี่เอาได้รับจากทางอำเภอเนี่ย
ทางอำเภอเขาแค่เซ็นรับทราบเฉย
ตำรวจก็กดสอบแบบละเอียดเลยอะ

รถมูลนิธิที่เขาสงสัยว่าเถื่อนเนี่ยนะคะ

ผิดพรบการเรียรัยโดยไม่ได้ขออนุญาต
แล้วก็ทางอำเภอห้วยราชเนี่ยจะงดการให้ใบอนุญาตเรียรัยทันทีค่ะ